อยากบอกว่ามาร่วมกันแสดงความยินดีในความร่วมมือ
ที่เราได้ร่วมกัน สนับสนุนชุมชน
ในการที่จะดูแลจัดการธรรมชาติ
แล้วก็จากภาคเอกชน
แล้วการได้มาซึ่งตัวคาร์บอนเครดิตในอนาคต
ให้ในอนาคตสามารถที่จะสนับสนุนชุมชนได้มากยิ่งขึ้น
เราสามารถที่จะทำให้ส่วนงานภาคเอกชนต่างๆ
เข้าถึงกันเป็นองค์กรที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก

เป็นสิ่งที่หลีกหนีไม่ได้จริงๆ ขององค์กรขนาดใหญ่

อีก เจ็ด ปีข้างหน้าคือ สองพันสามสิบ เนี่ย

ก็ต้องดูแลเรื่องปัจจัยเรื่องการปล่อยคาร์บอนด้วย
เราใช้คาร์บอนเครดิตเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือในการบริหาร
ตัวก๊าซเรือนกระจกในบริษัท
อันหนึ่งเราใช้เป็นตัวตัดสินการลงทุนในโครงการใหม่ๆด้วย
ว่าถ้าต้องใช้คาร์บอนเครดิตมาเป็นส่วนประกอบ

เพื่อเป็นการบริหารในแง่ของผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม
อันที่สองเนี่ยเนื่องจากเรามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกระดับหนึ่งนะฮะ
เราก็ต้องใช้คาร์บอนเครดิตมาการ offset
จากการปลดปล่อยของที่มันเกิดจากธุรกิจของบริษัทนะครับ

อาจจะมีเทคโนโลยีบางอย่างที่ปล่อยคาร์บอนเยอะ
บางอย่างที่ปล่อยคาร์บอนน้อยนะคะปล่อยคาร์บอนเยอะอาจจะถูกกว่า

ถ้าเราเอาเรื่องของการปล่อยคาร์บอนมาคำนวณราคาด้วยอันนี้
จะเป็นตัวที่ทำให้เราพิจารณาได้ครบทุกมิติ
ซึ่งเราตระหนักดีว่ามันไม่ได้เปลี่ยนกันได้ในชั่วข้ามคืน
คาร์บอนเครดิตเรามองว่าเป็นสะพาน
ในการเชื่อมไปสู่การปรับเปลี่ยนสู่พลังงานสะอาด
นอกจากจะวางแผนในเรื่องของการลดด้วยตัวเอง
ชดเชยปรับเปลี่ยนทั้งหลายแล้ว
ร่วมกับ สิบ องค์กรเป็น สิบเอ็ด องค์กรเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ
เพื่อจะส่งเสริมการซื้อขายคาร์บอนเครดิตในประเทศไทยค่ะ
ตอนนี้เรามีตลาดนะคะที่ซื้อขายคาร์บอนเครดิตกันแล้วนะคะ
แต่ว่าเรายังมีมาตรฐานที่อยู่ สองสาม มาตรฐาน
เรายังอยู่ในระยะเริ่มต้นที่เราน่าจะพัฒนากันต่อไปได้
เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันตลาดก็จะได้ใหญ่ขึ้น
แล้วก็มีคนเข้ามาร่วมตลาดได้มากขึ้นค่ะ

ก็คือตอนนี้เรามีอย่างภาคเอกชนหรือองค์กรกลางต่างๆเนี่ย
เมื่อมีมาตรฐานที่ชัดเจนนะฮะเทียบเท่ากับมาตรฐานสากล
ซึ่งเรามองว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราทำได้เป็นมาตรฐานเทียบเท่ากันเนี่ย
เราสามารถเทรดไม่ว่าในประเทศนะฮะหรือว่าสามารถใช้ในต่างประเทศได้ด้วย
มีมูลค่าสูงขึ้นเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบกับตลาดอย่างตลาดในยุโรปนะคะ
บ้านเรายังอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงสองร้อย บาท
แล้วแต่ประเภท แล้วแต่การตกลงกันระหว่างผู้ซื้อขาย
แต่ก็มองเห็นแนวโน้มที่ราคาจะสูงขึ้น
แล้วก็มีการนำกฎหมายหรือนโยบายต่างๆของภาครัฐมาปรับใช้
เพื่อจะให้ราคาคาร์บอนเครดิตสูงขึ้นในอนาคตอันใกล้ค่ะ
อยากเชิญชวนพี่น้อง คนที่เป็นบริษัท

ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจในเรื่องนี้มากๆครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนก็รับทราบนะคะว่าสภาพภูมิอากาศเนี่ย
โรครวนเนี่ยเป็นเรื่องจริงใกล้ตัวขึ้นมาแล้วนะคะ
แล้วก็เราทุกคนเนี่ยมีส่วนที่จะสามารถช่วยลดก๊าซเรือนกระจก
การดำเนินชีวิตของทุกคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงภาพนี้ได้นะคะ
ต้องมาคิดดูว่าเราจะช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยอย่างไรได้บ้าง

แยกขยะประหยัดพลังงานประหยัดไฟ

ก็ทุกอย่างเราทำได้ด้วยมือเราเองค่ะ
ก็อยากเชิญชวนให้มาลงมือกันนะคะ

เครดิตส่วนหนึ่งจากการปลูกป่าอย่างโครงการนี้นะครับ

นะฮะเราก็สามารถเอาคำเครดิตเนี่ยเป็นมูลค่าที่เป็นส่วนหนึ่ง
ที่จะช่วยชุมชนสามารถพัฒนาพื้นที่

ก็จะทำให้เราสามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืนนะครับ